คุณสุรชัยสมบัติเจริญตอนนี้หน้าตาเป็นไงบ้าง

สร้างความฮือฮาให้กับหลายคนไม่น้อยเลยทีเดียวนะ
สำหรับกรณีของลูกทุ่งชื่อดัง

ทำศัลยกรรมใบหน้ากระชากวัยค่ะ

ความคืบหน้าบอกว่าตอนนี้ครบหนึ่งเดือนเต็มแล้ว
ซึ่งแผลถือว่าหายดีเป็นปกติแล้วค่ะ

ก็คาดว่าราวสักหกเดือนต่อจากนี้ค่ะ

แล้วก็ยังมีช่วงตายนะคะมีอาการบวมอยู่เล็กน้อยด้วย
ซึ่งแพทย์ให้รอประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน

ก่อนที่จะบอกว่าพึงพอใจแบบที่สุด

ทีแรกก็กังวลใจเหมือนกันแหละ

อะไร ยังมีอะไรที่เป็นน่าเป็นห่วงหรือน่ากังวลไหมคะ ไม่มีแล้วฮะ

กับก็รอรถบวมยังมีอยู่บ้างนิดหน่อยนะฮะ

สิ่งที่ผมได้มาอย่างคิ้วผมเคยตก

หน้าตาที่เคยเป็นริ้วเป็นรอยหายไปเยอะ
ทุกคนก็บอกว่าโอ๊ยสบายใจ

แอดมันเป็นความสุขของเราเราทำไปเลย

หมอบอกว่าอีกนานไหมคะที่จะเข้าที่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คงจะหกเดือนเป็นต้นไป

หมอก็บอกว่าประมาณสักเอานะโอเค
สักสองเดือนตาริมขอบขอบใบหน้าเนี่ยมันก็ยังยังรู้สึกชาอยู่ ถามว่าเจ็บว่าไม่เจ็บเลย อืมหล่อแล้วแต่ยังต้องใช้เวลาอีกหน่อยนึงเนอะ

ผ่าตัดใหญ่ด้วย หลายค่ นก็ยังรอติดตามนะฮะ ใช
พัฒนาการความหล่อของอาแอดไปได้เรื่อย